ถอยหลังสู่การเปิดประเทศกันนะฮะ ใช่ค่ะ
ถานการณ์โควิดที่ต่อเนื่องมายาวนานเหลือเกินเนี่ย
เราคงต้องเดินหน้ากันต่อแล้วล่ะแต่ด้วยความไม่ประมาทกาศอย่าตกนะครับ
หนึ่งพฤศจิกายนจะต้อนรับนักท่องเที่ยวประเทศกลุ่มเสี่ยงต่ำให้เข้ามาได้
สี่สิบหก ประเทศ หลายจังหวัดหลายพื้นที่ให้เป็นเมืองนำร่องเมืองต้นแบบเรื่องการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ วันนี้ท่านนายกนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรี
ประชุมสอบคอชุดใหญ่ วันนี้ก็ออกมาตรการมาหลายอย่างอยู่เหมือนกัน อืม ค่ะ
ประชุมเสร็จปุ๊บพลเอกประยุทธ์ก็ต้องแถลงข่าวหน่อย ใช่ค่ะ
ค่ะนี่ฮะลงข้อมูลเอาไว้แล้วก็ลงคลิปด้วย เหม่อเพลียหรือดวงไม่ค่อยดี
หรือยังไงก็ไม่รู้ เป็นจังหวะนี่ฮะพี่เล็กวาสนาลงคลิปไว้ด้วยนะครับ อ่า
ค่ะนี่เหรอคะอุ้ย นายกเดินมาสะดุดโพเดียมตรงนี้หน่อยหนึ่ง
คนอยู่รอรับด้วยไงนี่แต่ท่านก็ยังทรงตัวอยู่อ่า
ประคองตัวไว้ได้นะครับค่ะก็หันมามองตรงนี้เล็กน้อยนะครับ
หลายคนใจหายเลย ท่านนายกใช่ไหม ใช่เพราะว่า คือจังหวะสะดุดทีแรกเนี่ย
เกือบจะชนโพเดียม อ่าแต่เอามือเท้าไว้ได้ เท้าไว้ได้ค่ะ
ก่อนที่จะแถลงข่าวหลังประชุมสอบคอชุดใหญ่ครับทุกผู้ชมครับ
ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับช่วงบ่ายวันนี้นะฮะ
คือหลังจากเสร็จแถลงข่าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเนื้อหาสาระเรื่องของสบคชุดใหญ่
ท่านนายกแถลงเดี๋ยวให้ฟังนะฮะแต่ทีนี้นักข่าวก็เป็นห่วงหลังแถลงข่าวเสร็จ
ถามพลเอกประยุทธ์ว่าโอ้โหท่านเป็นอะไรหรือเปล่า อืม
หรือว่าจะเพลียไปเมื่อวานเพิ่งไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์
เข็มกระตุ้นมาเข็มสาม พลเอกประยุทธ์บอกโอ้ เอออ่อนเพลียหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกนะไม่เกี่ยวกับวัคซีนอะไรหรอกคือนั่งประชุม
ติดกันมาสามวัน นะ ในการร่วมประชุมสุดยอดอาเซียน
แล้วท่านก็บอกกับนักข่าวด้วยนะโอ้โหบอกนี่เป็นนายกเนี่ย
จะเพลียได้เหรอเป็นนายกเนี่ยนะจะท้อแท้ก็ไม่ได้นะ
แต่เอาเป็นว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะนี่ฮะ
บอกว่าพอดีไม่ค่อยมีแรงนะประชุมสามวันติดติด
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ใครเอารูปชั้นหกล้มไปลงแล้วก็
มีเรื่องนะอรัชพร ไม่แต่ว่านายกบอกว่าพรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้ใช่ไหม วันนี้มันยังเป็นวันนี้อยู่

ไม่ใช่ดิฉันสิคุณนั่นแหละคุณนั่นแหละเป็นคนเล่าข่าวนี้
เดี๋ยวฟังที่ท่านนายกพูดหน่อยนะฮะตรงนี้นะครับ
อาทิตย์หน้าเนี่ย จะเข้าสู่ทางแยกนี้แล้วนะครับ

มาสามวันติด สรุป แท่นเลยแท่นเลย ฉันตกลงไป
แล้วก็มีเรื่องเลย เอาสาระลูก พร้อมยัง ทำไมนายกเสียงเหนื่อยเลย
นี่ฮะท่านนายกบอกว่าประชุมมาสามวันติด
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครเอารูปหกล้มไปลงแล้วมีเรื่อง

ท่านอาจจะหยอกเอิญกับนักข่าวก็ได้นะ
แซวเฉยแหละ ใจดีจะตาย ส่วน
ส่วนการประชุมสอบคอชุดใหญ่วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าต้องขอความร่วมมือทุกคน
นะให้มีวินัยในตัวเอง
ก่อนการเปิดประเทศนะครับหนึ่งพฤศจิกายน
แล้วต้องรักษามาตรการทางสาธารณสุขด้วย
พร้อมขอความร่วมมือไปยังผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง
อย่าไปสร้างภาพลักษณ์ที่เสียหายต่อประเทศ
ในช่วงเวลานี้ฟังเสียงที่นายกได้แถลงข่าว
แล้วก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้เนี่ยนะฮะ
รวมทั้งคุณหมอทวีสินวันนี้ก็แถลงข่าวไว้ด้วยนะครับ
อาทิตย์หน้าเนี่ย จะเข้าสู่ทางแยกนี้แล้วนะครับ
นี่เขาพยากรณ์ขึ้นขึ้นมา แค่เปิดประเทศนะครับ
ถ้าเราผ่านกันไปได้เราจะนำเม็ดเงินแล้วก็ความเป็นอยู่ที่เป็นสุข
แล้วก็กลับมาคืนสู่ ชีวิตวิถีใหม่ตามที่เราต้องการ
หรือการสร้างความรุนแรงบนท้องถนน นี่ขอความร่วมมือเถอะครับ
อย่าสร้างภาพความเสียหายต่อประเทศของเราในช่วงนี้เลยนะครับ
เพราะจะทำให้ประชาชนคนอื่นๆที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาลำบากไปด้วย
นักท่องเที่ยวเขาจะกังวลไม่กล้ามานะครับ
ภาพเหล่านี้ มันออกไปต่างประเทศโดยทุกครั้ง
ก็ไม่รู้จะหมายถึงการชุมนุมใหญ่ที่จะนัดกันในช่วงอีกวันสองวันนี้หรือเปล่า

ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่วันนี้มีมติปรับสีพื้นที่ใหม่ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เป็นไปตามสถานการณ์ย่อยต่างในพื้นที่ต่างนะครับ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงเข้มจากเดิมมียี่สิบสามจังหวัด

สงขลายาลาปัตตานีนราธิวาสนครศรีธรรมราชตากและจันทบุรี
เป็นจังหวัดที่ยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงอยู่นะครับ
เจ็ดจังหวัดนี้ท่านที่อยู่เจ็ดจังหวัดนี้นะฮะ
พื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยยังมีมาตรการเคอร์ฟิลล์ห้าทุ่มถึงตีสามอยู่นะครับ
พื้นที่สีแดงมี สามสิบแปด จังหวัด สีส้ม ยี่สิบสาม จังหวัด
สีเหลืองห้าจังหวัดและสีฟ้ามีอยู่สี่จังหวัดนะฮะ

เป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว
คืออันนี้สี่จังหวัดกรุงเทพภูเก็ตกระบี่และพังงา
แต่ว่าจุดต่างของพื้นที่เมืองที่อยู่ในจังหวัดต่างของพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวเนี่ย
ถ้ารวมสี่จังหวัดนี้ด้วยเนี่ยจะมีอยู่สิบเจ็ดจังหวัด
แต่บางจังหวัดก็จะเป็นแค่อำเภอนะฮะ
โศกสบคบอกว่าการเดินทางเข้าประเทศหนึ่งพฤศจิกายนนี้ที่เปิดรับนักท่องเที่ยวจากสี่สิบหกประเทศ
ที่เป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงต่ำเข้ามาเนี่ยนะครับ
มาตรการก็คือจะต้องอยู่ในประเทศนั้นมาก่อนไม่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด วันนะฮะ
คือไม่ใช่ว่าแบบโฉบไปประเทศที่เราอนุญาต สี่สิบหก ประเทศวันเดียวแล้วมาเข้าไทยอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้
ต้องอยู่อย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวันต้องฉีดวัคซีนโควิดแล้วครบสองเข็ม

โดยจะต้องพักอาศัยอยู่ในพื้นที่กักตัวทางเลือกก่อนหนึ่งคืน
นักท่องเที่ยวก็สามารถออกไปท่องเที่ยวตามปกติได้
จากนั้นเมื่อเข้าสู่วันที่หกและเจ็ดที่อยู่ในไทย
เพื่อดูผลตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยทางกรมควบคุมโรคนะครับบอกว่าก็ต้องระวังด้วยนะครับ
คือสถานการณ์หลังจากเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ย
มันจะไปเห็นตัวเลขว่าผู้ติดเชื้อมันจะเพิ่มมากหรือไม่มาก
หรือไม่เพิ่มอย่างไรเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งสัปดาห์
สถานการณ์หนักที่สุดก็คือหากไม่มีการป้องกันไม่มีมาตรการควบคุมอะไรเลยแล้วการฉีดวัคซีนยังต่ำกว่าเป้าเนี่ย
อาจจะมีผู้ติดเชื้อในไทยพุ่งสูงไปถึง สามหมื่นห้าพัน คนในช่วงปลายเดือนธันวาคมก็ได้
อันนี้คือกรณีที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้
อันนี้แย่ที่สุดเลย แล้วก็วันนี้สบคชุดใหญ่นะครับเห็นชอบให้พื้นที่สีฟ้าสี่จังหวัด ก็คือกระบี่พังงาภูเก็ตและกรุงเทพมหานคร สามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านต่างๆได้ตามร้านอาหารอะไรพวกนี้ ค่ะ
ถูกต้องฮะแต่ก็ต้องไปให้แต่ละพื้นที่เนี่ย
เขาออกข้อกำหนดหรือว่าการประกาศอะไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อย่างเช่นในกรุงเทพถ้าท่านผู้ว่ากรทมออกประกาศมา

ส่วนท่านนายกก็เมื่อสักครู่ก็ฟังไปแล้วนะครับ
รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาวันนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ

เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมรับนักท่องเที่ยว
ว่าเปิดพื้นที่นำร่องสิบเจ็ดพื้นที่

มาแสดงคอนเสิร์ตในไทย ที่ภูเก็ตในช่วงเขาดาวน์ปีใหม่
คือก็ติดต่อไปบอกว่าดีลแล้วเรียบร้อย

บอกว่าคือน้องเขาก็ติดงานไว้แล้วนั่นแหละ
เพราะว่าเขาจองกันล่วงหน้าข้ามปีอะไรอย่างนี้กัน

ก็ขอยอมรับว่าเป็นการสื่อสารออกไปก่อน
โดยที่ยังไม่เห็นรายละเอียดที่ชัดเจน

แจ้งเพื่อทราบกันนะครับท่านผู้ชมครับ